คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายเนี่ย
ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยเอง เรากำลังเข้าสู่ช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ
ซึ่งล่าสุดหอการค้าไทยจีนเขาร่วมกับภาครัฐและเอกชน
เตรียมที่จะจัดประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลกครั้งที่ สิบหก ขึ้น
เพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายหานจื้อเฉียง
อัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหอการค้าไทยจีน
ร่วมกันแถลงข่าวจัดประชุมนักธุรกิจชาวจีนโลก

ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยภูมิปัญญานักธุรกิจจีน
นายนรงศักดิ์พุทธพรมงคลประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนบอกว่า
ตอนนี้นักธุรกิจจีนเริ่มที่จะทยอยลงทะเบียนเข้าร่วมงานผ่านเว็บไซต์การประชุมแล้ว
ว่างานนี้น่าจะมีนักธุรกิจชาวจีนทั่วโลก
มาร่วมงานและผู้ติดตามรวมแล้วกว่า สี่พัน คน
และมีนักธุรกิจจีนและไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ในไทยอีกประมาณ หนึ่งพัน คน
เบื้องต้นคาดว่าจะมีเงินสะพัดจากการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ย สี่ถึงห้าร้อย ล้านบาท
และจะเกิดการลงทุนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ

แล้วเราก็ยังมีอานิสงส์จากประธานาธิบดีเจียนผิงมานะแทบทั่วโลก
เลยทำให้ นักธุรกิจจีนยิ่งกระตือรือร้นเพิ่มขึ้น นะครับ
ก็เลยในสงฆ์เลยคิดว่ามีกำลังใจมากขึ้นละ

นะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ